นัดโอเคนะ อ๋อเลยครับเลยเลย
ไปหลายที่ ภาคการท่องเที่ยว นะครับเราก็จะช่วยกัน
ตัวนี้น่าจะเป็นพระเอกนะครับในการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ
ก็ ความปลอดภัยนะครับ และก็ที่พักที่ที่อยู่เชื่อนะครับ
ก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านปีใหม่สิ่งแปลกสิ่งที่น่าจะเรียนรู้ให้น้องๆหนูๆนะครับทั่วประเทศ เรียนเชิญ
เข้าสู่ส่วนจัดแสดงลีเมอร์ หางแหวนด้านในนะ คะเพื่อ ให้พี่ๆ สื่อมวลชน นะคะได้ ร่วม ไอตัว นั้นอยู่ที่ ที โมนไหมรู้จักทีโมนไหมเอ้ยแกมาดากัสการ์ไปไปเอาน้ำไปต้องมันน้ำเลย ต้องมันเลยกันนะ ได้ได้ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บเดี๋ยวเพิ่งใกล้เดี๋ยวแป๊บนึง หนังมันนั้นไม่นาน เออเดี๋ยวเดี๋ยว เราใจ อืม เฮ้ย โอ้มา นี่นี่พี่มันครับตอนนี้ตอนนี้กรอกแรก
ทำไมจะให้มันขึ้นได้ตรงนั้นมันกินนมอยู่ กินนมครับ นักโจกอะ นัก อันนี้พอดี ขออีกขออีก แม่ไม่รับก็นอนโรงเรียน นี่อะไร ขึ้นแล้ว ครับฮะขึ้นมานี่ขึ้นแล้ว

พี่เหรอ จัดอะไรดีพี่สัน บูม เออ